แต่ปรากฏว่าพอน้ำมาเนี่ยมันเก็บอะไรไม่ทันเลย
และทุกวันนี้ยังแทบจะไม่ได้กินข้าวเลย

หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะเข้ามาช่วยหน่อย
คนงานติดอยู่ที่โรงงานน้ำแรงมาก
ไม่มีแม้กระทั่งข้าวและน้ำกิน
ขอร้องเข้ามารับคนหน่อย
อยู่ที่ตำบลหนองลีอำเภอลำสนทิ

เข้ามารับหน่อยหรือจะเอาข้าวของมามาช่วยหน่อยก็ได้
เพราะตอนนี้ออกไปไม่ได้ฮะน้ำมันสูงไม่มีเรือ
ไม่มีเรือก็ออกไม่ได้เพราะน้ำสูงเกินอกจริง

ลำสนทิฮะจังหวัดลบบุรีตำบลหนองลี

สองบ้านนี้ที่โรงงานเนี่ยมีประมาณสักหกเจ็ดชีวิตได้

ชาวเน็ตเขาก็เห็นเหตุการณ์นี้ก็เลยรีบแชร์
ในพื้นที่ก็หวังว่าวันนี้จะมีปฏิบัติการให้การช่วยเหลือแล้วนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งจริงก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหลือเกิน
ส่วนน้ำท่วมเดือดร้อนไปทั่วแม้กระทั่งวัวแม้กระทั่งหมู
น้ำท่วมฮะอย่างหมูอะฟาร์มหมูอยู่ดีๆน้ำมา
เอาอุ้มหมูหนีพูดใหม่ดิ หมูตัวละเป็นร้อยร้อยกิโลอืม
หนีไม่ไหวครับแต่เคราะห์ดีมากสำหรับฟาร์มนี้
ที่หมูเนี่ยโดนน้ำท่วมน้ำมันยังไม่ท่วมมิด
ถ้าท่วมมิดรับรองว่าหมูแต่ละตัวแต่ละตัวตายแน่นอน
แต่คราวนี้เฮ้ยนี่ภาพนิ่งเปล่าไม่ใช่ภาพนิ่งนะ
ภาพเคลื่อนไหวแล้วทำไมหมูมันไม่ไหวติงเลย
มันทำใจอะหมูมันน่าเศร้าดูหน้าตามันเศร้าเหลือหลาย

แต่ที่จะเศร้าไม่แพ้กันคือเจ้าของฟาร์มหมู
เพราะหากหมูรอดไปเนี่ยอาจจะติดเชื้อโรค
หรืออาจจะมีโรคที่มากับน้ำตายได้อีกเหมือนกัน
นอกจากหมูแล้ววัวฮะชมด้วยตานะฮะ
วัวมากับน้ำแรงขนาดไหนแล้วมาแล้วก็ไปกับน้ำ
ช่วยยังไงช่วยไม่ได้ฮะเชิญชม
สมมุติถ้าเป็นคนลงไปในน้ำไปล็อกคอเอาขึ้นมา

เพราะนี่มันคือน้ำท่วมมันไม่ได้ในสระน้ำ
ไม่แล้วพี่ต้นบอกว่าช่วยมันไม่ได้

แต่มันออกไปไกลพอมันออกไปไกล
การที่วัวมันไม่สามารถจะว่ายน้ำได้นานเหมือนมนุษย์ขนาดนี้หรอก
โอกาสที่มันจะตายเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ
ขยับต่อไปที่อำเภอศรีสำโลงศรีสำโลงเป็นไง
ศรีสำโรงชาวบ้านก็บอกว่าน้ำท่วมอย่ามาเปรียบเทียบนะ

เพราะว่าปีห้าสี่ที่บอกน้ำท่วมหนักเนี่ย
ปีนี้ หกสี่ หนักกว่าปี ห้าสี่
ครบรอบสิบปีพอดิบพอดี
มวลน้ำปีสิบปีก่อนยังไม่รุนแรงเท่านี้
นี่คือความรุนแรงครั้งล่าสุดที่แรงกว่าสิบปีก่อนครับ

สำหรับในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนี่นะคะ

เป็นเหตุการณ์ระทึกแล้วต้องบอกว่าเป็นวินาทีชีวิตจริงนะคะ

มีมอไซค์ตกครับ มอไซค์ตกครับ

เร็ว มอไซค์ตกมอไซค์ตก เร็วเร็วเร็วปล่อยรถเลย
ปล่อยรถเลย ปล่อยเลย
ไปเลย ช่วยคนโอ้ย ถอดหมวกกันน็อกก่อน ปล่อยรถเลย เอาครับช่วยถนนหางเลียงป่าไม่แดง

ถอดหมวก ลองไปน้ำน้ำก่อนลองไปน้ำน้ำก่อน
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก ถอดหมวกออก
ถอดหมวกถอดหมวกทำถูกแล้วต้องถอดหมวกก่อน
พี่ไพรวัลคิดว่ารอดไหมคะ รอดค่ะ รอดนะคะอ่านะคะ อืม โอ้เหรอฮะ
ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะคะอยู่กับเราเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ
ทีนี้รอดนะคะสำหรับคนที่โดนน้ำพัดพาไปเนี่ย
รอดแต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจมไปกับกระแสน้ำเลยนะคะ
คือเล่าให้ฟังแบบนี้ท้องเรื่องคุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยที่ไปประสบเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ฝากกระแสน้ำฝากกระแสน้ำมานะคะบนถนนสายหนองเรียงบ้านไม้แดง
บ้านเข้าชัยภูมิหลังจากนั้นตกถนนค่ะน้ำมันพัดพาคือมันไหลเชี่ยวกรากมาก
มันตกถนนแล้วยังไงต่อคะไปทั้งคนทั้งรถเลย
ชาวบ้านเห็นประสบเหตุพอดีเลยพยายามไปช่วยนะคะ
คนรอดแต่มอเตอร์ไซค์ไม่รอดค่ะโดนกระแสน้ำพัดพาไปนะ
ไม่เป็นไรนะคะทรัพย์สินเนี่ยไม่ตายหาใหม่ได้
เอาชีวิตรอดมาก่อนทำถูกแล้วนะคะครับ
คลิปแรกผ่านไปคลิปที่สองก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าลุ้นระทึกเช่นเดียวกันนะคะ
ทีมมนุษย์กบฮุกสามหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไปช่วยคนติดอยู่บนบ้านเรือนะคะ
บริเวณชั้นสองถูกน้ำท่วมอันนี้คนละคลิปกันนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่ง โดนน้ำท่วมนี่เห็นไหมคะ
อยู่บนชั้นสองของบ้านแล้วน้ำไหลแรงไหมแรงค่ะ
เชี่ยวกรากแบบนี้นะคะวิธีการช่วยคือโยงรอกเชือก
แล้วให้ผู้ประสบภัยเนี่ยห้อยโหนจากหลังคามาแบบนี้เนี่ย
ข้ามกระแสน้ำมาหากู้ภัยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โอ้โหต้องแข็งแรงมากด้วยนะคะถึงจะลงมาแบบนี้ได้
ถ้าเกิดว่าใช้มือจับแล้วหลุดเนี่ยโอ้ยดูไม่จืดเลยนะคะนี่ค่ะ
สุดท้ายแล้วกู้ภัยที่รอรับอีกฝั่งหนึ่งรับได้ปลอดภัยนะคะ
ช่วยออกมาได้จากชั้นสองของบ้านค่ะขอบคุณพี่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งด้วยนะคะ
นี่กู้ภัยใจเพชรและกู้ภัยทุกที่นะฮะช่วยเหลือกันแบบนี้จริง
สุดยอดจริงแล้วเนี่ยค่ะช่วยหมดเลยลูกเด็กเล็กแดงนะคะยอดเยี่ยมนะคะ
คลิปต่อไปคุณผู้ชม เป็นคลิปน้ำท่วมที่หนองผักแว่น
บำเน็ตนรงชัยภูมิ โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องดราม่านะคะ
คุณพระช่วยที่แท้ทรูนี่ค่ะพระไปช่วยญาติโยมนี่
นั่งในกระมังแบบนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ

แล้วแล้วใครจะเบรกให้ท่านน่ะ โอ้ย อ่า ใส่สบงและทรงพลัง

ไม่มีหรอกฮะ อย่าบอกนะว่าลงแม่น้ำไปแล้วอะ ไม่มีเบรก
ค่ะคืออย่างนี้คุณผู้ชมเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
ดดราม่านะจ๊ะเอามาให้ดูเพื่อคลายเครียดเท่านั้น
เป็นสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านงิ้วอำเภอจตุรัสชายภูมิ
ชาวเน็ตหลายคนก็แซวบอกว่าเออใส่สบงแล้วทรงโซคิ้วน่ารักน่ารักนะคะ
บางคนก็บอกว่าใส่สบงแล้วทรงกระมังเออน่ารักนะคะ
อัปเดตค่ะระบุบอกว่ากองทัพแครอทก็คือพระสงฆ์เนี่ย
ลุยน้ำท่วมไปช่วยชาวบ้านนะคะเออ
บางคนก็ห่วงว่าพระจะตกน้ำไหมไม่นะคะไม่ ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะนี่นะคะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิอำเภอจตุรัสนะคะ